ผู้กำกับโจ้อยู่ข้างในมันบ่นถึงตั้มอยู่นะ

ไม่เคยมีมวยล้มต้มคนดูอยู่แล้ว
ทุกคดีที่ผมทำนะครับผมเอาผล ทุกคดี
มันเป็นการปูทางที่คุณจะไปเล่นการเมืองไหมทนายตั้ม
ไม่เกี่ยวเลย ผมก็ยอม อยากเล่นการเมืองไหม

เขาไปดูว่าผมเคยช่วยผู้หญิงผู้ชายขายลูกชิ้นที่โดน ตำรวจยัดยา นะครับ อา ๆ ใช่
แล้วเขาไปอ่านเรื่องมาเนี่ยแล้วเขาก็เลยแบบว่าเกิดความชื่นชอบ
แล้วว่าผมกล้าสู้กับตำรวจเพราะตอนนั้นเขามีปัญหากับผู้การจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว นะครับ
เขาก็เลยหาทนายที่กล้าชน เขาไป กระทรวงยุติธรรมไปอะไรมาแล้วก็ปรากฏว่า
ตอนนั้นก็ไม่ไม่ถูกใจเขาก็เลยมาหาผมนะครับพอมาหาผมเนี่ย
ผมก็สอบข้อได้จริงทั้งลุงทั้งป้าแล้วก็ไปคุยกับครูปีชาวันรุ่งขึ้น
แต่คุยครูปรีชาด้วย คุยด้วยครับคุยด้วยแล้วจนผมแน่ใจแล้วว่า
เป็นของลุงจรูนจริงๆ ผมก็รับทำคดี นะครับ แล้วก็สู้กับลุงมาตลอดนะครับ อา ครับ
โดยที่ตอนแรกเนี่ยเราไม่มีพยานหลักฐานที่เป็นพยานบุคคลเลย
แล้วลุงจรูนเขาก็ความจำก็ไม่ค่อยจะดีเพราะเขาก็แก่แล้วนะครับ
เขาก็เดินสู้กับผมเป็นทนายคนเดียวครับชุดเดียวเลยตั้งแต่ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ปี หกสิบ เดือนธันวาปี หกสิบ จนปัจจุบันเนี้ย โดยขณะที่ครูปรีชาเนี่ย ครับ
เปลี่ยนทนายถึง สี่ห้า ชุด นะครับ อืม
ที่สุดแล้วศาลก็ตัดสินแล้ว ศาลตัดสินแล้วครับ
ว่าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของ ใช่ครับเป็นของลุงจรูญนะครับ
ศาลชนะรวด ลุง ได้ตังค์ยังได้ใช้ตังค์ยังฮะ
ลุงจรูนน่าจะได้แต่ปีหกสองหกสามผมไม่ แน่ใจ แต่ได้ไม่ทั้งก้อนใช่ไหม
ได้ไปก็ทั้งหมดที่เขาอายัดไว้ยี่สิบกว่าล้านนะครับ ยี่สิบเจ็ดมั้ง ครับ อ่ายี่สิบ กว่าล้าน ครับ
คดีนี้ก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างเงินทองให้ทนายตั้มพอสมควร
เห็นเขาบอกว่าเขาให้ทนายตั้มเป็นสิบล้านเลยเหรอ?
ไม่จริงครับอันนี้มันไม่จริงครับก็ลุงจรูนให้มาเยอะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นสิบล้านอันนี้ไม่ไม่จริง ครับ ครับ
ลองพูดแบบไม่มีเสียงสิเดี๋ยวกล้องจะจับปากว่าได้ไปเท่าไหร่
กรณีนี้ก็สร้างบาดแผลให้คุณอีกเช่นเดียวกันก็คือทนายเดชา
ตีกันอีกเหรอว่าทำไมวงการทนายนี่มันตีกันบ่อยเหลือเกินนะฮะ
ทำไมไม่ปรองดองกันหน่อยคุณตีกับทนายเดชาเรื่องอะไร
ตีกันดี กันตี กันดีกันโอ้ โหต้องต้องย้อนไปเลยนะ
คือตอนช่วงที่ทนายเดชาเข้ามาในคดีเนี่ยเขามีชื่อเสียงกับผมอยู่แล้ว นะ ใช่
เพราะว่าเขาเป็นวิทยากรเป็นอะไรนะครับแล้วพอดีตอนผมทำคดี หวยสามสิบล้านเนี่ยอืมอืม
มันจะมีคาบเกี่ยวกับประธานแมงสาบ ประธานแมงสาบเนี่ยก็คือเป็นคนที่ไปหลอกลวงเงินไปเยอะๆอะครับ
หลอกลวงว่าตัวเองเป็นทนายความแล้วก็ไปหลอกผู้เสียหายมา
แล้ววันหนึ่งผมไปออกรายการต่างคนต่างคิดของช่องอมรินทร์นะครับ
แล้วทนายเดชาก็ไปด้วยเพราะตอนทนายเดชาก็เหมือนกับด่ากับไอ้ประธานแมงสาบ นะครับ
แล้วผมก็อยู่ฝั่งเดียวกับทนายเดชาแล้วก็ผู้เสียหายนะครับปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเราก็มีการพูดว่าเนี่ย
จะเอามันเข้าคุกเอาเข้าคุกนะครับแต่ปรากฏว่าพอกลับมาทนายเดชาตอนนั้นเขาเขาเปลี่ยนไป
เขาบอกเขาไม่อยากมีเรื่องละ นะแล้วผมดันไปไปโพสต์ว่า ใจไม่ถึงลบไปคนรุ่นใหม่จะเดิน
ทีนี้ทัวร์ก็เลยไปลงทนายเดชา มันคือจุดเริ่มต้นแห่งความแตกแยก
อันนี้ผมต้องขออภัยทนายเดชาด้วยนะที่ว่าเมื่อก่อนผมก็วัยรุ่นนะครับพอ อะไรไม่ได้ดั่งใจมาผมก็เอาละโพสต์ละพ อืม อืม
โพสต์เสร็จคนก็ไปเกลียดเขาไปด่าเขาเขาก็เกลียดผมพอคดีหวยนะครับ มันก็เหมือนอยู่คนละฝั่ง
เขาไปอยู่ฝั่งครูปรีชา ทีนี้เมื่อไม่นานมาเนี่ยครับเอ่อ ไปเจอเขาบนศาลแล้วเราก็สู้กันมาหลายปีแล้ว อืม อืม
อาจารย์เดชาเขาเป็นผู้ใหญ่กับผม เขายกมือไหว้ขอโทษผมบนบัลลังก์ศาล ครับ
มันก็เลยทำให้แบบว่าเราอ่อนลงแล้วเราอ่อนลงแล้วก็เลยแบบว่าเออจบก็ได้ นะครับ
เพราะว่าผมก็ไม่ไม่ใช่ว่าอาจารย์เดชาเขาจะเป็นคนที่ไม่ดีอะไรเขาก็ มีคุณูปการอะก็คือสอนกฎหมายอะไรถึงแม้ว่าคนจะเกลียดเขานะใช่
ว่าเขาไปอยู่ฝั่งแม่หรืออะไรอย่างนี้
คนรักเขานะก็ต้องคุณต้องพูดอย่างนี้ด้วย
มันก็ต้องมีคนรักธรรมดา ครับเขา เขาก็มี เอฟ ซี ของเขา นะครับ อืมอืมครับ
แต่ว่าจุดจุดข้อแข็งของเขาก็คือว่าเป็นคนที่แบบให้ความรู้ทางกฎหมายว่าเป็นแบบว่า อ่านหนังสือเยอะ อะไรแบบนี้ครับ ก็เขาสนิทกับทุกคนในโลกนี้ จริงก็เวลาไปคุยอะไรก็แล้วแต่ อ่า สนิทกับตำรวจสนิทกับนักการเมือง อ๋อเหรอ
ถ้าเอาไงนะขับรถจากกรุงเทพไปพัทยานะเขารู้จักกับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ปัจจุบันดี
แล้วใช่ไหมผมเห็นไปออกรายการโหนกระแสก็เนี่ย ไป เคลียร์ใจก็นั่นแหละครับก็ก็ ดีกันแล้วล่ะครับ ก็ดีกันแต่ว่ามันจะมีไปไปขัดใจกันนิดนึงตอนเอ่อตอนที่เรื่องของ คดี นั่นแหละครับ นิดหน่อยแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปโกรธกันเหมือนเก่าแล้ว ทนายแม่ เนี่ยนะ อ่า ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็คุยกันเออว่าเราต่างต่างความเห็นกันนะ
มันไปกันไม่ได้ก็เราก็จะไม่ค่อยปะทะกัน
เขาไปเราก็ไม่ไปออกความเห็นอะไรที่มันไปสวนกับเขา
มันเหมือนให้เกียรติกันนั่นแหละนะแล้วพอตอนนี้เขาออกมาจากทนายแม่

ครับล่าสุดคุยกันเรื่องอะไรฮะคดีแตงโมเนี่ย

ก่อนหน้านี้ครับมันก็มีกระแสข่าวมาว่า
มันมีคนเสียชีวิตที่โรงพักนครสวรรค์นะครับ
แล้วก็ ผู้กำกับโจ้ก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่า
ไปเสียเองไม่ได้เกี่ยวกับเขา

แล้วก็มีกระแสข่าวว่ามีการเนี่ยมี
เอาถุงไปคลุมหัวจนขาดอากาศหายใจนะครับ
ตอนนั้นคนก็ยังไงกันแน่ไม่รู้แล้วแบบ

ผมว่ายิ่งกว่าปอยิ่งกว่าคนบนเรือนะ
เพราะว่าเขาพ่อตาเขาก็เป็นระดับผู้บัญชาการ

เอาพูดง่ายๆก็คือสายสายใหญ่สุดในตำรวจอะ นะครับอืมอืม

ก็มาสงสัยว่าทำหรือไม่ทำอะไรยังไง

ตอนแรกผมก็ดูว่ามันจะใช่หรือเปล่า
ผมก็ไปเปิดเทียบหน้าก่อนเพราะว่าผมไม่ไม่รู้จักเป็นงานส่วนตัวผู้กำกับโจ้
เคยเจอแค่ครั้งหนึ่งแต่ว่าจำหน้าไม่ได้
อืม นะครับถ้าอย่างนี้มันน่าจะเป็นคลิปจริงแล้วเพราะว่าดูจากอะไรต่างๆแล้วมันไม่
มันไม่ใช่การทำขึ้นมา นะครับ ครับ

คนแบบดูแล้วแบบว่านักข่าวที่โทรมาผมมาสายไหม้เลย

วันรุ่งขึ้นโดนหมายจับ แล้วเขาก็หนีไป ครับ
แล้วก็โดนกดดัน แล้วก็กลับมา มอบตัว ใช่ ใช่
เนี่ยแหละครับจนตอนนี้ศาลก็ตัดสินแล้วว่า จำคุกตลอดชีวิต
ไม่มีแน่นอนครับภูมิกับโจ้ติดสิบกว่าปีแล้วครับ

ใช่ครับก็ได้ข่าวมานะครับว่า
เขาก็คุยกับข้างในเรือนจำเนี่ยแหละ
นี่ยังมีไลน์อยู่เลยครับเพื่อนส่งมาบอกว่า

เนี่ยครับ อันนี้กล้องไม่เห็นนะ

ผู้กำกับโจ้อยู่ข้างในมันบ่นถึงตั้มอยู่นะ

บอกว่าแค้นไงมันไม่รู้คนที่มาคุยด้วย

แล้วก็เลยถามไปว่ายังแค้นอยู่เหรอ
มันบอกว่าเพราะทนายตั้มเนี่ยมันเลยติดคุก

แต่ตำรวจมียศ สูงมีเงินแล้วไปติดคุกนี่โคตรซวยเลย

เพราะฉะนั้นถ้าเขาติดคุกตลอดชีวิตไม่มีจริง

เขาสิบกว่าปีออกมาเขาก็ห้าสิบ ผมก็ ห้าสิบละ นะ ไม่กลัวครับ ทนายตั้มจะห้าสิบเช่น เดียวกัน ไม่ กลัวเหรอฮะ ก็ถือว่าเขาก็
ชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาทำถ้าเกิดเขาคิดได้นะ

สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีคนเอามาเปิดอยู่ดี

มันก็คือเรื่องจริงว่าเขาไปทำจริงๆอะ ครับ

เขาก็คิดขึ้นได้เองนั่นแหละว่าจะไปโกรธทำไมอะ

วันเวลาจะทำให้เขาคิดได้หวังไว้เป็นแบบนั้น

ส่งไปเพราะว่าเราศัตรูเยอะเหรอ?

ใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าตัวผมอะ

แต่ว่าเอาคนที่เรารักไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนดีกว่า
ครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวตายไปแล้ว

ใช่ไหม อย่าอย่าถึงกับตายเลยเอาแบบว่าให้
แบ็คคุณดีด้วย ผมไม่มีแบ็คอะไรดีหรอกครับแบ็คของใคร
มาถึงคดีของรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ อืม
มันยิ่งสั่นประเทศสั่นความเชื่อสั่นสังคม
สั่นทุกส่วนของสังคมเลยนะครับทนายตั้มมันเกิดอะไรขึ้น
มันคือการที่คนหนึ่งเนี่ยกระทำผิดซ้ำๆแล้ว เหิม ครับ
ก็คือว่าคิดว่าไม่มีใครเนี่ยจะทำอะไรเขาได้
ทั้งทั้งที่เขามีเงินเขามีเขามีเงินพอที่จะแบบไปจ้างผู้หญิงมา

ผมไม่เชื่อว่ามีแค่ ยี่สิบ คนที่โทรหาผม

ผมเป็นห่วงนะหลายคนก็เป็นห่วงนะ
หลายคนเขากลัวว่าพยานเนี่ยจะกลับคำให้การ
หรือว่าซัดทอดคุณว่ามันเป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นมาเท็จเนี่ย

คือที่มันเงียบไปตามข่าวอะ
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นอยู่การพิจารณาของตำรวจ

แต่ว่าเท่าที่ผมติดตามข่าวอยู่
เพราะผมก็โทรถามภูมิกับเขาเรื่อยว่าคดีไปถึงไหน
เขาก็บอกว่าตอนนี้ส่งอายการไปสองเรื่องแล้ว
แล้วคาดว่าภายในเดือนนี้จะส่งครบทุกเรื่อง
นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าไม่ได้ตาม
ผมตามอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าบางทีผมตามผมก็ไม่ได้ไปออกข่าว
เพราะว่าก็ถือว่าตอนนี้ทุกคนในสังคมเห็นท่าแท้ของคนคนนี้แหละ
คงจะไม่มี พ่อแม่ที่ไหนที่จะกล้าให้ให้ไปนะครับให้ให้ลูกสาวตัวเองไปกับคนคนนี้แล้วแหละ

แล้วก็เหลือแต่ว่าให้เวลาเขาชดใช้กรรม

ท้ายสุดผมก็ไปเป็นพยานตามหน้าที่
ศาลเอ่ออัยการเรียกตำรวจเรียกผมก็ไปสอบ

แต่พอวันหนึ่งเนี่ยก็ผลก็ออกมาตามที่อันนี้ไปแล้ว

คดีรองหัวหน้าพรรคท้ายที่สุดนะครับติดคุกเหมือนกันครับ
ไม่มีมวยล้มต้มคนดูใช่ไหมที่ผมกำลังจะถามแบบนั้น
ผมไม่เคยมีมวยล้มต้มคนดูอยู่แล้ว
ทุกคดีที่ผมทำนะครับผมเอาผล ทุกคดี
ผมไม่ใช่ว่าเอารับช่วยเหลือเพื่อจะออกหน้าสื่อ
แล้วก็เงียบหายแล้วก็มาหาข้ออ้างในการไม่ทำคดีต่อนะ
คดีที่ผมทำนะครับถ้าลูกความมันไม่เลวจริงนะ
ผมก็จะทำต่อไปจนสุดนั่นแหละนะครับ
ทุกคดีจะมีเห็นผลแน่นอน แล้วเดี๋ยวคอยดูนะฮะ

เดี๋ยวผมว่าตัดสินจำคุกไม่ต่ำกว่าห้าคดี
ถามเพื่อเป็นข้อโต้แย้งให้อีกฝ่ายนะครับ

เพราะว่าตอนนั้นจะมีเลือกตั้งผู้ว่ากรทมขึ้นมาด้วย
อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์กับรายการว่า
ถ้าผมจะไปกันแกล้งผู้สมัครหรือคนที่เกี่ยวข้องกับผู้สมัคร
ผมก็คงจะไปกลั่นแกล้งคนที่มีทางชนะมากกว่า
แล้วก็ที่สำคัญคือ

คนสองคนคุณอาจจะหาว่าผมไปเตรียมได้
แต่นี่มัน สิบห้า คน สิบหก คนอะ

เอาเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้งแล้วค่อยไปแจ้งความแล้วค่อยเป็นข่าวนะคะ

มันจังหวะนั้นเราก็ต้องเป็นข่าวจังหวะนั้น

แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่กันแกล้งคนแบบนี้นะ

มันเป็นการปูทางที่คุณจะไปเล่นการเมืองไหมทนายตั้ม อยากเล่นการเมืองไหมไม่เกี่ยวเลย
คดีนี้แบบคุณสร้างชื่อแบบโอ้โห มันไปเริ่มตอนนี้ผมไปเริ่มเกี่ยวเรื่องข้องการเมืองแล้วนะมันก็ต้องผมก็ยอมรับว่า
มีมีหลายพรรคที่เขามาคุยกับผม
เช่น สองขั้วเนี่ยเหรอสามขั้วเนี่ยเหรอ คือทุกพรรคเลยดีกว่า
ครับ เออ จะพูดดีเหรอ เอางี้เอางี้ผมผมผมสนิทกับใครดีกว่า ผมสนิทกับ มีอะไรบ้างอะ อะ อ่า
อาจารย์สมชัย อ่าแล้วก็ผมสนิทกับพี่วันอยู่บำรุง กับอาเฉลิม อ่าแล้วก็สนิทกับพี่มัลลิกา ครับ อืม ครับ อ่า
แค่นี้ก็พอแล้ว เข้าใจละ เพราะฉะนั้นอนาคตจะเล่นการเมืองไหมที่ผมจะถาม
ผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะ เพราะว่าผมก็คิดว่าไอ้ไอ้ทุกวันนี้ถึงแม้เราจะยังไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับ
เราก็ทำเพื่อสังคมได้แล้ว นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออวันหนึ่งเราไปไปตรงจุดนั้นเนี่ยครับ อาใช่
มันจะช่วยเหลืออะไรได้มากกว่าเดิมไหมนะหรือว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มากกว่าเดิม ผมก็เป็นอยู่อย่างนี้ ผมก็โอเคแล้ว

การเมืองหรือไม่อย่างไร ใช่เดี๋ยวรอห้าสิบค่อยคิดก็ได้ คดีชมพู่หน่อย ตอนนี้ยังยังไม่จบเลยนะทนายตั้มกี่ปีแล้วเนี่ย ยังหาคนร้าย โอ้โห
ไม่เจอนะน้องชมพู่ตายเพราะอะไร แล้วทนายตั้มก็ถอนตัวออกมานะ
ประเด็นมันก็คือเรื่องราวสมมุติถ้าจะ wrap up ให้ให้ผู้ชมฟังไทยรัฐทอล์คฟังหน่อยนะฮะ
คดีนี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมมันยังไม่จบ แล้วทำไมทนายตั้มถึงถอนตัว
คดีนี้มันก็เกิดจากไปไปพบศพน้องที่บนภูเขานะครับ แล้วทีนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยเขาก็ มีพยานหลักฐานแล้วก็คิดว่าตัวลุงพลเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิด ใช่ครับ
เขาก็ถึงมีการแจ้งข้อหาแล้วก็ฟ้องคดีต่อศาลนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็เป็นทนายให้กับลุงพลเนี่ยแหละ ใช่
นะแล้วผมก็ให้โอกาสเขาในการเขาเคลียร์ เคลียร์ประเด็นเนี้ยว่าเฮ้ยผมผมไม่ได้นะ
ไม่ได้แม้แต่สตางค์แดงเดียวเหรอ ถูกต้องครับ
แล้วทำไมถึงเข้าไปฮะมันเป็นราคาที่เราต้องจ่ายไหม
เพราะว่าเราอยากเข้าไปช่วยเขาแล้วก็อยากโทษนะฮะอยากมีชื่อเสียง
ผมมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ก่อนที่จะไปทำคดีเนี่ย
แล้วตอนที่เข้าไปลุงพลอยู่ในช่วงต่ำแล้ว คนเกลียด

ตกต่ำใช่ครับแล้วผมเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปเหมือนกับไปรับตีนนะเอาพูดง่ายครับ
เพราะว่าเข้าไปคนก็ต้องด่าอยู่แล้ว ใช่
มันคงไม่ได้เข้าไปเอาชื่อเสียงได้หรอกคดี แบบนี้เพราะตอนนั้นทุกคนต่างหนีไปหมดแล้ว ใช่
หมอปลาก็ไม่อยู่แล้วนะมีผมดื้ออยู่คนเดียวนะคุณหนุ่มกรรชัยก็ห้าม
อย่าไปยุ่งเลยทนายตั้มแต่ผมเห็นด้วยพยานหลักฐานแล้วอะ ครับ
ผมก็คิดว่าผมสู้คดีได้แล้วก็ผมคิดว่าลุงพลไม่ได้ทำผิด อืม
ผมถึงเข้าไปอาสาช่วยแล้วก็ช่วยฟรีด้วย นะครับแต่ว่าพอเขาทำนิสัยไม่ดีใส่ผม อ่า
ผมก็เลยไม่เอาดีกว่าไป ช่วยทำไม ไม่ใช่ หรือหรือว่าเห็นว่ามันไม่มีทางชนะ
ก่อนผมทำคดีผมผมผมศึกษาแล้ว ผมรู้แล้ว แล้วผมคิดว่าใครคนไหนทำก็ชนะคดีเนี้ย
จริงครับ อะใครใครฆ่าน้องชมพู่ครับผมถามด้วยความรัก
ผมผมจะไม่ตอบแล้วกันว่าใครฆ่าชมพู่แต่ว่าลุงพลยกฟ้อง ไม่มีหลักฐานเหร
ไม่มีหลักฐานว่าลุงพลกระทำความผิด เขาจะเอาเอาง่ายๆนะ เจอเส้นผมนะครับ
เจอเส้นผมมันไม่สามารถยืนยันได้นะว่าเป็นเส้นผมของป้าแตน ใช่
เพราะว่ามันไม่มีรากผม หา ดี เอ็น เอ ไม่เจอ มันเป็นดีเอ่อตรวจตรวจได้แต่ตรงเส้นผมที่ไม่มีรากเนี่ย
มันจะได้แค่ว่าเป็นทางสายไหนสายไหนก็คือทางผู้หญิงทั้งสายอย่างเช่นเอ่อ
ป้าแตนแม่ป้าแตนน้องชมพู่นะครับแล้วก็ทางแม่น้องชมพู่สาวิตรี
นี่ก็คือสายทั้งนี้ที่มีโอกาสจะเป็นเส้นผมของเขาได้หมด นะแล้วแล้วจะเอาอะไรไปยืนยันว่าเป็นของป้าแตน
ซึ่งมาเชื่อมโยงกับลุงพลอีกอะ ถ้าวันนี้ยังอยู่ คุณก็จะชนะจะพาลุงพลพ้นผิด เอา
แบบที่เขาต้องการ ผมอย่างเงี้ยผมมั่นใจแล้วกัน อย่าไปบอกว่าผมชนะแน่นอน
เดี๋ยวเป็นทนายพูดอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ดีเอาเป็นว่าผมมั่นใจว่าว่าผมสามารถสู้คดีได้แล้วกัน
หารายด้งราย ได้ด้วย ครับอืม เอาง่ายๆนะคนที่ด่ากันเยอะๆเนี่ยผมบอกให้นะ เพราะหมั่นไส้ลุงพล
ลุงพลทำตัวไม่น่ารัก ลุงพลเขาทำตัว แบบเอาง่ายๆนะ
พอตอนหลังเนี่ยไปออกรายการมาทำแบบเนี้ย
ทั้งที่หลานเสียชีวิตเขาก็เลยดูไม่น่าเอ็นดู
พูดแบบไม่ปรักปรำใครนะฮะปลายทางอย่างอาจจะเป็นอย่างที่ทนายตั้มบอก
แต่ว่าถ้าหลักฐานจริงน้องชมพู่เดินขึ้นไปเขาตายเองเหรอ?
เด็กอายุแค่นั้นนะตัวแค่นั้นขึ้นโขดหินแบบเป็นร้อยเป็นพันเลยนะ เราเรา
เราไม่รู้หรอกครับว่าน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงนะ
เอาจริงครับเพราะว่าเราไม่มีหลักฐานไม่มีกล้องนะครับ
แต่ว่าถามว่าความเป็นไปได้มันคือหลายชั่วโมงนะ
ที่น้องชมพู่มีเวลาอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าน้องความสามารถน้องจะปีนขึ้นไปได้หรือเปล่า ค่ะ
อันนี้ผมไม่ขอออกความเห็นในส่วนนี้ดีกว่า
ตามกระบวนการเมื่อไหร่มันจะจบนะ นี่สองปีละ เอ่อ
เห็นบอกเดี๋ยวจะมีสืบพยานอีกทีเดือนสิงหาคาดว่าปลายปีนี้น่าจะรู้ผลแล้ว
จริงมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเตรียมไว้ว่าจะออกนะ
แต่อันนี้มันค่อนข้างจะสะเทือนสังคมค่อนข้างจะเยอะ มันเกี่ยวเรื่องหวยอะครับ

มันเกี่ยวกับเรื่องของโควต้าหวย แล้วก็เรื่องค่าคอมมิชชั่น
ซึ่งตอนนี้ผมมีพยานหลักฐานหมดแล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่ทางฝ่ายผู้เสียหายด้วยแหละ

ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่จากเป๋าตังครับ

ก็ผมรอดูผู้เสียหายอยู่ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา

ถ้าเกิดเขาเป็นราชการนะครับ
แต่ว่าเขาก็ได้โควต้าไปเยอะครับ
แล้วโควต้าเนี้ยมันก็ไปจัดสรรให้กับ

แต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก

ไปเรียกเงินเขาอีกใบละสิบบาทอย่างเงี้ยเออ ครับ เร็ว

ก็เดี๋ยวลองดูผู้เสียหายว่าเขาจะกล้าไหม

รู้สึกว่ามันจะกล้ากลัวอยู่ด้วย

เพราะว่ามันหยุดมันเป็นที่ชีวิตเขาด้วย ครับ

ผมก็บอกให้ว่ามาหาผมก็ค่อนข้างที่จะ

มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับคุณและยังไม่ได้บอกนะครับ

วันนี้นะผมก็มาเปิดใจที่รายการ
ปกติผมก็ไม่ค่อยได้มานั่ง talk แบบนี้นะครับ ค่ะ
ก็ชื่นชื่นชอบรายการของของคุณเลอยู่นะครับ
แล้วก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอด
คนที่เป็น เอฟ ซี ผมจริงๆอาจจะรู้ว่าผมมันเป็นคนยังไงนะครับ

แต่ว่าบางเรื่องที่ผมเห็นว่าไม่ถูกต้อง

เห็นลูกมีความสุขลูกมีชีวิตที่ดี ครับ
แล้วก็เราก็ได้มีการช่วยเหลือสังคม
เรื่องที่เราช่วยได้บางทีเราช่วยไม่ได้ทุกเรื่อง
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำนะครับ
ความยุติธรรมยังจำเป็นต่อสังคมนี้อยู่ไหมทนาย?
จำเป็นครับจำเป็นครับ เราก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆอะนะ เพราะว่าครับ อืม
จริงๆแล้วก็มีหลายคนที่ออกมาทำเพื่อสังคม

แต่ว่าเราทำเฉพาะเท่าที่เราทำได้ในสไตล์ของเราแล้วกัน